ยนแต่เป็นเจ้าแม่ตัวเลข

ไปดูไอดอลที่เรื่องของการให้แนวทาง
มากับใครเนี่ยอรชรใช่ไหม
เจ๊ฟองเบียร์ไอดอลด้านตัวเลขคนดังวันนี้มา
เขาเชิญอรชรเชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังมาร่วมไลฟ์พูดคุยกันกับแฟนคลับ

ฟองเบียก็ให้แนวทางรัฐบาลไทยตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ
แล้วก็ให้เลขหางประทัดที่เจ๊ฟองเบียเข้าไปแก้บนทาเวสุวรรณที่วัดพังม่วงที่สุพรรณไปแล้วด้วย
แล้วงานนี้เจ๊ฟองเบียร์จุดทูปให้หนึ่งงวด
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเจ๊เขาขอให้พี่อรชรหยิบทูบแล้วก็จุดให้หนึ่งอันเหมือนกัน
พร้อมการันตีว่าถ้าซื้อตามเลขของพี่อรชรนั้น จะได้แน่นอน

พี่ชอตพี่ชอตจะเก็บไว้ดูคนเดียวได้ไหม
เก็บไว้ด้วยคนเดียวไหมหรือว่า เออ ถ้าจะถูกก็แบ่งปันดีกว่า
ถ้าจะถูก ก็ถูกด้วยกัน เผื่อมาเผื่อมาเนาะ
เผื่อ มา ใช่ค่ะ เผื่อมี ปาฏิหาริย์
เพื่อมีแบบเอออะไรอย่างเงี้ยเกิด ขึ้น แบบว่า เออ ถ้าถูกก็ถูกด้วยกัน
ถ้าไม่ถูกก็อย่าด่ากันนะคะ นะคะ อ่าฮะ

รับชัดนะคะพี่ชอนอุ้ยอันนั้นบัง อะไรเอ่ย อันนี้เป็นของพี่ชอนนะ ไม่เกี่ยวกับเจ๊ฟองเบียร์นะ

งวดนี้เจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้จุดนะคะนี่แล้วแต่พี่ชอนก็
พี่ชอนก็รับเคาะไปก็แล้วกันถ้าไม่มาก็โดน
เออ ความเหมาะเจาะพอดีเลยขึ้นภาพสองฝั่งเลย

อย่างที่เขาบอกถ้าถูกก็แล้วแต่ใครแต่มัน
แต่ว่าไม่ถูกก็นั่นแหละอย่าไปว่าเขาเขาก็จุดของเขาไป
อันนี้ของเจ๊ฟองเบียร์กับคุณอรชรใช่ไหม
ไปต่อที่เจ๊นุกกันหน่อยบารมีมหาเฮง
ให้แนวทางรัฐบาลไทยเหมือนกันกับปิงปอง
จากวัดพระธาตุวายโยจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ให้ไปแล้วก่อนหน้านี้วันนี้มา

เขาก็เลยเอาเลขห้องมาให้เขาที่ห้องแปดศูนย์

ว่า ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาหาเจ๊ แต่เจ๊ไม่ชอบเลย

มันบังเกิดเป็นอะไรขึ้นมาไปฟังฮะ
คือเมื่อคืนอะเจ๊ฝัน เจ๊ฝันอยู่ดีๆฝันเห็นผู้ชายคนนึง
ผู้ชายคนนี้คือเจ๊ค่อนข้างกลัวนิดนึงค่ะ เหมือนแบบเจ๊ไม่
ค่อยชอบผู้ชายคนนี้เท่าไหร่นะคะ เจ๊ไม่ค่อยชอบผู้ชาย
คนนี้เท่าไหร่แบบ เหมือนเขาจะมา มาหวังปอกลอกเราอะความ
รู้สึกนะเหมือนเขาจะแบบเหมือนจะมาหลอกเราเหมือนจะมาป้น
บ้านเราเหมือนเขาจะแบบมาเอาของที่บ้านเราไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้ว
ก็ แล้วก็ สักพักหนึ่งเจ๊ก็เลยหาวิธีเขียนเลขให้เขาไปบอกให้
เขาไปซื้อ เผื่อถูกเขาจะได้มีเงินอะไรอย่างนี้สักพักหนึ่ง
เจ๊ก็เขียนเลขนี้ให้เขาไปแล้วเขาก็กลับไป อะอันนี้ก็เป็น
เจนุกนะฮะอีกหนึ่งเจอ๋อไม่เจสิพี่สุนารี เจสุ พี่สุนารีราชสีมา อ๋อ พี่สุ
นี่แต่งหน้าเต็มโพสต์คลิปลงอินสตราแกรมจุดทูปเสียงทายนะฮะ
ที่ผ่านหน้าองค์พระพิคเนธนะมีเจ็ดอันด้วยกันพี่สุบอกให้
ดูให้เลือกอันเองเผื่อจะตรงใจกันเผื่อจะมีโชคมีลาบกัน
เนี่ยเจ็ดอันแบบนี้แต่ละอันก็ไม่เหมือนกันหรอกเนอะแต่ก็
แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบแล้วกันก่อนหน้านี้พิสูจน์นะครับมี
การโพสต์คลิปในการไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์สามร้อยยี่สิบสี่
ใบ โหเยอะมากนะฮะคำนวณและต้นทุนของพี่สุที่ซื้อไปสมมุติ
แปดสิบบาทใช่ไหม สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบบาท ค่ะ
ที่ไหนอะ แปด สิบบาทออนไลน์ เออเออ เขาซื้อ ออนไลน์อ่าไล่เออแปดสิบบาทด้วยนะ เออ
เขาก็ไล่เลี่ยงให้ดูทั้งหมดว่าเออมีอะไรบ้างที่เขาซื้อมา
เขาบอกว่างวดนี้ชอบเลขเบิ้ลใครชอบก็ชอบไม่
ชอบก็เลือกผ่านไปอันนี้ของพี่สุนะฮะส่วนเลขมหาทักษะ
เอานิดนึงหมอไก่พพาธินีให้เลขมหาทักษะพยากรเอา
ไว้แบบนี้ครับ ประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็คือที่จะออก
วันพรุ่งนี้เนาะนี่ฮะมีเก้ามีหกมีสองมีสามมี
เจ็ด ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล รับชมแล้ว
ก็ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับ ค่ะและใช้วิจารณ
ญาในการเลือกด้วยนะคะ คำนวณแป๊บหนึ่ง